บุกไปที่นี่เลยครับวงเวียนใหญ่
เดี๋ยวเราจะพาไปเจอเศรษฐีป้ายแดง
เจ้าของร้านหอยแคลงลวกระดับตำนาน
ที่คนเลิฟหอยแครงต้องไปโดนสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่สำคัญเนี่ยครับไม่ต้องแกะเองให้มือเปิดเล็บพังอีกด้วย
กับที่นี่เลยครับเจ๊ผ่าหอยแคลงลวก

ถึงแล้วถึงแล้วนี่เลย
หอยแคลงลวกเจ๊พาวงเวียนใหญ่

ต้องบอกว่าหลายคนถ้าได้แวะมาอุดหนุนที่ร้านแล้ว
ไม่ได้เจอเจ๊พาก็อย่าเพิ่งคิดว่าเจ๊พาเขาวางมือนะครับ

แต่แค่เปลี่ยนมาคุมอยู่หลังบ้านเท่านั้นเอง
เพื่อคัดสรรหอยแครงตัวอร่อยออกมาให้ลูกค้าได้ทาน
ทุกวันนี้เจ๊พาเลยให้ลูกสาวอย่างพี่จอย
ความหวังของครอบครัวมารับช่วงสารต่อขายหอยแครงแทน
เพื่อรับหน้าที่ต่อยอดความอร่อย
ปังยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองล่ะครับ
เจ๊พาหอยแคลงตำนานความแซ่บแห่งวงเวียนใหญ่

การขายหอยแครงลวกเพียงอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นน้องตองจ๋า
ช่วยขอวิชาการลวกหอยแกะหอยแคลง
มาสอนคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมล่ะครับ
แต่กว่าสองคนนี้จะมายืนหน้าร้านช่วยเจ๊พาขายได้เนี่ย

จะพาเขาให้ฝึกวิทยายุทธ์ก่อน
แล้ววิชาการขายหอยแคลงลวกเนี่ย

วกหอยนี่คือเราต้องใช้เวลาลวกกี่วินาที

ไม่เคยจับเพราะพ่อใช้ใช้การกระของเขาอย่างเดียว
เราก็เลยคิดค้นเพลงขึ้นมากับตุมตาม

วิธีการแกะเดี๋ยวให้น้องเป็นคนสอน อะตูมตามมาแกะยังไง

ยมันมีเลือดเลือดพอดีเลยอะ
เดี๋ยวจะให้น้องตุ้มตามทำมิชชั่น

แล้วตูมตามก็แกะเลยเดี๋ยวนับดูว่าได้เท่าไหร่
มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า

ทำได้ไงอะนี่หนึ่งนาทียังแกะไม่ได้เลยอะ
แม่เคล็ดลับการแกะหอยแครงให้ได้เร็วขนาดนี้เนี่ย

เขาลองมาหลายวิธีแล้วล่ะครับ
แต่ฝาจีบนี่แหละตอบโจทย์ที่สุด
เพราะมีทั้งรอยหยักที่แข็งแรง
ลงล็อกกับฝาหอยแครงเป๊ะ
นี่แหละครับภูมิปัญญาใกล้ตัว

ไม่ต้องไปซื้อที่แก่ฝาหอยราคาแพง

เจ้าของร้านหอยแคลงลวกในตำนานทั้งที

มาฝากคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมล่ะครับ
น้ำจิ้มที่ขายตอนนี้มีกี่แบบคะ

แล้วก็รสจัดอ่อนเผ็ด

นี่อันนี้เป็นเห็ดเปรี้ยว

แล้วก็หวานเข้าไป

พอลูกค้าสั่งจะใส่ถั่ว

ผักชี อันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟ

อ่าซีฟู้ดล้วนเผ็ดเปรี้ยว อันนี้ก็คือเผ็ดเปรี้ยวเลยนะคะ

อ๋ออันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มโบราณอย่างงี้ป่ะคะจ้ะ
ถ้าจะเอารสจัดก็คือนี่พริก
ตาลนิดเดียวคือรสจัด แค่นี้เอง อ๋อแค่นี้เลย โอ้ยพูดมาขนาดนี้แล้ว

แล้วมันก็จะมีความหวานหวานของหอย

เพราะบางคนเขาชอบแบบสุกนิดนึง
คือแบบสุกอะมันจะมีความหนึบกว่านิดนึงค่ะ

แบบนี้มันจะมีความมันมัน

ต้องบอกว่าเจ๊พาพิถีพิถันทุกขั้นตอน
ตอนนี้เปิดให้ลูกค้าได้นั่งทานที่ร้านกันแล้ว
ให้เจ๊พาฝากร้านหน่อยค่ะตอนนี้ สวัสดีค่ะเชิญชวนลูกค้ามาทานหอย
เจพาค่ะ วงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งนะคะ จะกลับบ้านหรือทานที่นี่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าต้องการ
บ้านต้องการใส่กล่องใส่ถุงให้แกะไม่ให้แกะบอกได้เลยนะคะจัดให้ได้หมดทุกอย่าง บอกเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับการที่จะมาถึงจุดจุดนี้
ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนง่ายเพราะมันเป็นหอยแคลง

ทุกอย่างทุกวันที่ขายใจใจในทุกขั้นตอน
อยแครงสดกรอบเด้งแซ่บสุดซีดจี๊ดจาดของเจ๊พา

ครับอยู่แถววงเวียนใหญ่หน้าห้างแพลตฟอร์มหรือห้างโลบินสันเก่า